อีกหนึ่งเหตุการณ์เป็นคดีสะเทือนขวัญที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับ
หนุ่มคนหนึ่งทำงานเป็นคนขับรถส่งเฟอร์นิเจอร์นะครับ
เขามีความแค้นสะสมมานานกับเพื่อนร่วมงานคนหนึ่ง
ก่อเหตุนำปืนลูกซองไปยิงเพื่อนร่วมงานจนเสียชีวิตนะครับ
แต่ว่านาทีการสังหารนั้นเขานำปืนนี้ไปยิงเพื่อนร่วมงานต่อหน้าลูกชายของผู้ตายครับ
ตอนนี้ลูกชายของผู้ตายวัยเพียงสามขวบยังคงร้องไห้หาพ่อตลอดเวลาอย่างน่าสงสาร
ติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ
เมื่อเช้านี้ หลานผมถามว่าพ่ออิ๋วไปไหน แล้วอย่างตอนนี้เรื่องของคนเสียชีวิตเนี่ยเราจะดูแลไปก่อนไหม ใช่ครับอยู่กับผม
เมียเขาอะคะ เมียเขาเดี๋ยว
เมื่อคืนเขาไปฝากพี่เลี้ยงไว้
ผมไม่รู้เรื่องผมเพิ่งรู้เมื่อเช้านี้คนนี้ไปบอกผมหน้าบ้าน
แล้วลูกเขาพูดอะไรถึงพ่อเขา เขาถ้ามา

ว่าอยู่ไม่สบายว่าอยู่ไปหาหมอ
เมื่อเช้านี้ ผมก็จะไม่ร้องแล้วลูกเขาถาม
นี่คือเสียงของนายชายเพื่อนสนิทของนายอีหรืออิ๋วธรรมวัฒน์อายุ สี่สิบ ปี
ที่ถูกยิงตายหน้าร้านเฟอร์นิเจอร์กลางเมืองสมุทรสาคร
ตอนค่ำวันที่สองมีนาคมที่ผ่านมา
โดยคนร้ายไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นนายนพพลหรือการเทียนเพิ่มพูนอายุ สามสิบห้า ปี
อดีตคนงานที่ร้านเดียวกันและเป็นเด็กรถที่จับคู่ไปกับผู้ตาย
ตอนออกไปส่งเฟอร์นิเจอร์ให้กับลูกค้า
ปฐมบทของเหตุการณ์เกิดขึ้นจากความขัดแย้งจากการทำงานของทั้งคู่
ที่เกี่ยงกันเรื่องการทำงานมากทำงานน้อยไม่เท่าเทียมจนกลายเป็นปัญหา
สุดท้ายมือปืนตัดสินใจลาออกจากงานก่อนย้อนกลับมาชำระแค้นด้วยการฆ่า
ยิงเหยื่อต่อหน้าลูกชายวัยสามขวบอย่างน่าเวทนา
ตำรวจจึงพลิกแผ่นดินล่า
คดีนี้ตำรวจจังหวัดสมุทรสาครผนึกกำลังตำรวจกองปราบปราม
ติดตามจับกลุ่มนายนบพลซึ่งยังหลบหนีอยู่
เบื้องต้นออกหมายจับสามข้อหานักฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และข้อหาพกพาอาวุธปืนไปในเมืองสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ซึ่งคาดว่าจะได้ตัวมาดำเนินคดีในเร็ววันนี้
กล่าวถึงปมขัดแย้งของทั้งคู่ที่มีเรื่องทะเลาะกัน
นายอาทิตย์ชวีวานิชกุลเจ้าของร้านเฟอร์นิเจอร์บอกว่า
รับรู้ปัญหาของทั้งคู่มานานแล้ว
ก่อนหน้านี้เคยเรียกคุยส่วนตัวทั้งคู่จนรู้ว่าปัญหามาจากการเกี่ยงกันทำงาน

แต่แล้วจู่ๆนายนพพลก็มาขอลาออก
เพราะเกิดความน้อยใจและไม่คิดว่าเรื่องปมนี้จะกลายเป็นเรื่องบานปลาย
สุดท้ายจบลงด้วยการฆ่าชีวิตนายอิ๋วต่อหน้าลูกชายวัยสามขวบ
หลังสิ้นเสียงปืนล้วนตามมาด้วยความเสียหาย
ตอนนี้ลูกน้อยวัยสามขวบต้องกำพาพ่อ
ในขณะที่แม่เด็กก็เป็นคนลาวยังไม่สามารถเดินทางกลับมารับศพของสามี

หลังจากที่เดินทางไปต่อวีซ่าที่บ้านเกิดของตน
ปิดฉากเรื่องเล็กๆในที่ทำงานลงด้วยเสียงปืนแห่งความตาย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน